เคสนี้นะคะต้องบอกว่าเกือบเหลือแต่ชื่อค่ะคือรถบรรทุกพ่วงคันหนึ่งไม่ชินทาง
แต่กลับตัวก็ไม่ได้ มีได้แค่เดินต่อไปเท่านั้น ไปเท่านั้นแหละโอ้โห ไหนดู
เสาฟงเสาไฟไฟลุกพลึบเลยค่ะ
มาอย่างนี้เลย ไม่ตายหา อืม ว่าเป็นอะไร เออ พี่หนอนระวังนะ หนอนอย่าเข้าไปใกล้เยอะนะ ระเบิดหรือเปล่าทั้ง
ไฟลุกอยู่อะแล้วคนขับจะออกยังไง ครับ
คือคนขับบอกตอนแรกทำตัวไม่ถูกเลยไม่รู้จะกระโดดออกทางไหน

มาทั้งแผงเพราะว่าเสาไฟฟ้าหักด้วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยแหละค่ะที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านี่รีบลงพื้นที่เลย
สภาพที่เจอคือรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่

หน้ารถมีสายไฟฟ้าแรงสูงพันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้น นายชาวเรศคนขับรถพ่วงเขาเล่าบอกว่าเขามาจากบางปะกง
จะไปขึ้นของที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชนบุรี
รู้ตัวอีกทีอะมันพาเข้าซอย ก็รู้สึกแล้วล่ะว่ามันแค่แปลกนะ อืม
ซอยเนี้ยมันแคบแปลก แต่ไม่รู้จะไปทางไหนกลับรถก็กลับไม่ได้ ครับ
รถใหญ่ขนาดนี้จะถอยก็ลำบากมองไม่เห็นข้างหลังอีก
ขับตามไปเรื่อยโอ้โหเกี่ยวสายไฟล่วงลงมาทั้งแผงแบบนี้
จังหวะนั้นเขาบอกเขาไม่กล้าเปิดประตูออกมาเลยค่ะ
กลัวเปิดออกมาแล้วเจอไฟช็อตเข้าให้
มาได้ยังไงเข้าซอยเนี้ย มาตาม จี พี เอส ไปเกี่ยวกับ
อะไรนะ ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นตู้ เกี่ยวกับตู้ไฟ สาย
ไฟอะเหรอ น่าจะเป็นหัวตู้

ตัวตอนไหนที่ว่ามันสาย
ไฟมันขาดแล้วอะ
ตอนมันล้มมาแล้ว แล้วเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาเร็วไหม ไม่เร็วเท่าไหร่ ไม่เร็วอะ แต่ทีนี้ว่า

ไม่เกี่ยว อ๋อไฟมันช็อตด้วยเหรอ ครับ อ๋อเบื้อง

บอกชาวบ้านมาช่วยถึงลงมาได้

มันจะมีให้กดดูไงว่ามันไปไหนยังไงบ้าง
คุณลองไล่ดูก่อนว่าเออมันไปทางไหนมีป้ายอะไรยังไง
คุณจะได้พอรู้เส้นทางคร่าวแล้วหลังจากนั้นก็ขับตาม
ส่วนถ้าไปเจอทางแปลกอะไรที่มันดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจ
ไม่ค่อยแน่ใจเนี่ยคุณจอดถามชาวบ้านก่อน

สุดท้ายนี่การไฟฟ้าต้องสั่งตัดไฟแล้วก็ขอให้ปิดถนนชั่วคราวเลยนะคะ
ชั่วโมงอะค่ะกว่าจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้
ก็ยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร